เรื่องราวสนุกสนานยังมีให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูไอเดียแจ่มกันหน่อยนะครับ
ใกล้กับพระนครนี่แหละที่จังหวัดอ่างทองเดินทางไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารสไลเดอร์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะ
ผู้ใหญ่อย่างเราเล่นได้ไหม เล่นได้ถ้าไม่กลัวบั้นท้ายถลอกครับ
ตอนนี้เล่นไม่ได้ ตอนนี้น้องใบตองเล่นไม่ได้เนื่องจากบั้นท้ายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ต้องพาไปซ่อมก่อน ครับโอ้โหกำลังสนุกสนานเลยเห็นไหมครับอเจ้าทั้งสอง สนั่นลั่นทุ่งเลยครับสไลเดอร์บ้านทุ่งนะครับ ที่ ชาวเทศบาลตำบลศาลาแดง ค่ะ อะไหล่พัง เห็นแล้วน่า สนุก
จังหวัดอ่างทองเขาสร้างขึ้นมาจากกองดินเขาถมเป็นเนินสูงขึ้นไปครับใช่แล้วแล้วก็ปูทับด้วยผ้าใบกองดินมัน
จะได้ไม่หลุดถลายออกมาจากนั้นก็ใช้ปั๊มน้ำสูบน้ำหล่อเลี้ยงสไลเดอร์จนสามารถไหลลงมาได้แบบนี้
ถูกใจน้องหนูสไลด์กันเพลิดเพลินเจริญใจกันเลยทีเดียวนะครับ
เก๋มากๆเลยค่ะ เด็กจะได้มีสนุกสนานเล่นกันไม่ต้องไปโดดใน พุงในคลองลึกไป นี่ก็ดีครับง่ายไม่ต้องเดี๋ยวไม่มีที่นี่

เด็กก็ชอบแล้วครับเปียกปอนกันเป็นแถว

ใช่ไหมสุดยอดเลยผู้ปกครองเขาก็สบายใจ

แบบนี้ก็ไม่ต้องหายไปไหนไกลเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญโอ้โหน้องหนูนี่
สนุกสนานถูกอกถูกใจเสื้อผ้าเปียกหมด

โอ้โหเสื้อผ้านะซักแทบไม่ทันเลย

เปียกอยู่นั่นแหละ ให้เขาหน่อยเป็นช่วงของเขานะ
ถอดเสื้อผ้าไหมผ้าจะได้ไม่เปียก

ดีไหมล่ะได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอ

ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วไปเล่นสไลเดอร์นะ